รู้หรือไม่ว่าการนอนกลนเนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหาได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นกลถี่กลยาวกลนาน
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวติดตามในซิตคอมสนุกของเราเลยครับ
เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
นี่เสียงกรนหรือเสียงสิงโตคำราม
กลอะไรขนาดนี้เนี่ย

ดังขนาดคุณพี่ภรรยาเขานอนไม่หลับแล้วเฮีย
โอ้ยตื่นมาปวดคอตลอดเลย
จะไม่ให้ปวดได้ยังไงล่ะครับ
ก็เมื่อคืนเนี่ยเล่นกรนซะเต็มกราฟ
นี่แม่จ๋าถ้าอยากได้หมอนเยอะขนาดเนี้ย
บอกพ่อก็ได้เดี๋ยวพ่อไปซื้อมาให้เยอะเลย

รู้อีกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุ
โอ้ ยยังยังยังไม่เลิกกรนเสียงดังอีก
เป็นห่วงคุณภรรยาเขาจริง

ทำยังไงดีล่ะคืนนี้
ดีมันต้องงี้เอาที่ครอบหูมาปิดซะเลยกรนไปเถอะ
เอ้า นี่เป็นแฟชั่นหูฟังรุ่นใหม่อะแม่
ยังมีหน้ากล้ามาแซวเดี๋ยวจะโดน

เป็นอะไรของเขาเนี่ยโอ้โหเข้าสู่วัยทองมะเนี่ย
ปล่อยให้คุณภรรยาเขานอนต่อเถอะครับเฮีย
โอ้โหดังดังจริงดังกว่าเดิมอีก
เจ้าหมอนเจ้าที่ครอบหูเนี่ยสงสัยก็เอาไม่อยู่แล้วล่ะครับคืนนี้
กลอยู่ได้ทุกวันเลยพ่อ

ดูที่ยังไม่ตื่นเลยอะ
โอ้โหสงสารนอนก็ไม่หลับ
เพราะต้องมาทนฟังเสียงกรนของเฮียเขานี่แหละ

เอาไงดีล่ะครั้งนี้แก้ปัญหายังไงดี

เอาหมวกกันน็อกของพี่เขามาใส่ซะเลยเด็ด

โอ๊ยก็มันทนไม่ไหวแล้วนะสิ

ก็พ่อนอนกลนแม่ก็เลยต้องเอาหมวกกันน็อกมาคุม
เอาหูฟังมาครอบแล้วก็เอาหมอนมาปิด
คิดดูแล้วกันว่าพ่อนอนกรนขนาดไหน

วันนี้เนี่ยไปนอนนอกห้อง

ไม่ต้องพูด เก็บของออกไปนอนนอกหน้าห้องน้ำ

โอ้ย
อย่าให้เสียงกรนมาเป็นปัญหาของเราสองคนอีกต่อไป
เรื่องนี้เรื่องใหญ่แต่สามารถแก้ไขได้
คนมีคู่ควรรู้ใช่ไหมครับหมอแหลปครับ
กรี๊ง
ว่าแต่การนอนกรนที่ผมเป็นอยู่เนี่ยนะครับ
มันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ
ยิ่งเราอายุมากขึ้นก็กลมากขึ้น
เพราะเนื้อเยื่อในทางเดินหายใจส่วนบนจะหย่อนมากขึ้นตามอายุครับ
ก็แค่กลก็เป็นเรื่องธรรมดา

เพราะถ้าเรานอนกลนบ่อยเนี่ยอาจเสี่ยงภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้นะครับ
อันนี้แหละสามารถทำอันตรายให้กับสุขภาพร่างกายของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ
ทั้งในระยะสั้น เช่น ตื่นมาแล้วปวดหัว ไม่สดชื่น
หลับในหรือง่วงนอนตอนกลางวัน หรืออาจก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาวได้
เช่น โรคหัวใจ เส้นเลือดในสมองแตก หรือโรคความดันโลหิตสูงเป็นต้น
งั้นเรามาดูสี่วิธีแก้อาการนอนกรนกันหน่อยนะครับ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน
เช่น นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หก ชั่วโมงต่อคืน
งดชา กาแฟ หรืองดการสูบบุหรี่
รวมไปถึงงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนเป็นต้นครับ
การนอนตะแคงเพราะอาการกลมักเกิดขึ้นในช่วงที่เรานอนหงาย
เนื่องจากเป็นท่าที่กล้ามเนื้อต่างในช่องคอจะหย่อนตัวลง
ดังนั้นนะครับให้พยายามหาอะไรมาหนุนหลังไว้เพื่อบังคับให้นอนตะแคง
ก็สามารถที่จะลดเสียงกรนลงได้ครับ
เอามาใช้เนี่ยครับในการรักษาซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แพทย์ทั่วโลกยอมรับ
และภาวะหยุดหายใจขณะหลับครับ
รักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งปัจจุบันมีวิธีการผ่าตัดหลายวิธี
ซึ่งแต่ละวิธีก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปครับ
การนอนกรนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่วัยเก่าส่วนใหญ่พบเจอ
แต่การนอนกลนรักษาได้ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ
อาศัยเกินแก้ เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ
อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ